มีนักเรียนรวมตัวกันกว่าสามร้อยคนนะคะ
ออกมาประท้วงผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งหนึ่งในฉะเชิงเศร้า
บอกว่าผู้อำนวยการคนนี้คือไม่พอใจเรื่องของการบริหารงาน
แล้วก็มีพฤติกรรมพฤติการคือใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมไม่สุภาพ

ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะรองผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็นายอำเภอ
เดินทางออกมารับหนังสือร้องเรียนด้วยตัวเองนะ
ก็เลยทำให้น้องนักเรียนพอใจแล้วก็ยอมแยกย้ายสลายตัวไปเนี่ยนะคะ
นักเรียนโรงเรียนบางปะกงบวรวิทยายนประมาณสามร้อยคนค่ะ
ก็รวมตัวกันชูป้ายประท้วงบริเวณทางเข้าออกโรงเรียน
ริมถนนเทพรัตนะหรือถนนบางนาตราดอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เพื่อที่จะต้องการประท้วงการบริหารงานของนางสาวพรปวีแสนสุข
เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนคนปัจจุบัน
ก็ท่ามกลางการรักษาความปลอดภัยของตำรวจแล้วก็ ของฝ่ายปกครองทหาร
รวมกว่า ยี่สิบ นายนะคะที่พยายามที่จะควบคุมสถานการณ์
ไม่ให้เกิดความวุ่นวายขึ้นแล้วก็ขอให้นักเรียนกลับเข้าไปชุมนุม
สนามฟุตบอลของโรงเรียนเพื่อไม่ให้กระทบกับคนที่เขาใช้รถใช้ถนนค่ะ
โดยตัวแทนนักเรียนเนี่ยยื่นข้อร้องเรียน สิบเอ็ด ข้อให้ผู้บริหารโรงเรียนนำไปพิจารณา
ซึ่งกล่าวหาบอกว่าผู้อำนวยการโรงเรียนพูดจาด้วยถ้อยคำหยาบคาย
ถ้อยคำไม่เหมาะสมใช้อารมณ์รุนแรง
มีกิริยาไม่เหมาะสมกับนักเรียนแล้วก็ผู้ปกครอง
ตลอดจนเปลี่ยนสีป้อมยามของโรงเรียนจากสีน้ำเงินฟ้า
ซึ่งถือว่าสีน้ำเงินฟ้าเนี่ยเป็นสีประจำโรงเรียนเป็นสีเขียวด้วย
ต่อมานะครับนายชาทิพย์ รุจนเสรี
รองผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเซาแล้วก็นายอำเภอบางปะกง
ก็เดินทางมาเจรจาแล้วก็รับเรื่องร้องเรียนจากตัวแทนนักเรียนนะฮะ
โดยยืนยันว่าจะนำเรื่องดังกล่าวส่งให้กับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา
มัธยมศึกษาเขตหกแล้วก็จะตั้งคณะกรรมการสอบสวน
เพื่อหาข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งครับ
หลังจากที่นักเรียนรวมตัวประท้วงกันนานกว่า สาม ชั่วโมงนะคะ
แล้วก็ได้ยื่นข้อร้องเรียนไป สิบเอ็ด ข้อ ผ่านในอำเภอบางปะกงสำเร็จ
ก็สร้างความพอใจให้กับเด็กนักเรียนเป็นอย่างมาก
ที่ทั้งหมดจะแยกย้ายกลับเข้าห้องเรียนตามเดิมค่ะ